สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันชิสาอธิบุญญาโชคค่ะ
วันนี้อดทนอีกวันที่ต้องเจอกับฝนตกนะคะแต่พรุ่งนี้ฝนจะเบาลงไม่ได้หายไปไหนนะคะ
เพราะว่ายังมีอีกยี่สิบจังหวัดที่จะต้องเผชิญกับฝนตกหนักลมพัดแรง
ภาคกลางนครสวรรค์กาญจนบุรีอุทัยธานีราชบุรี
ภาคอีสานที่อีสานตอนบนเลยชัยภูมิหนองบัวลำพู
ส่วนภาคเหนือนั้นหลายจังหวัดเลยที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะ
ส่วนโมเดลจำลองสภาพอากาศจะทำให้เรามองเห็นทิศทางลมค่ะ
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรง
หอบเอาความชื้นขึ้นมาตกในบริเวณประเทศไทยนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้ฝนจะเบาลงถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมา
แต่คุณผู้ชมคะฝนไม่ได้หายไปไหนเพราะว่าค่าเฉลี่ยฝนยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ หกสิบถึงแปดสิบ

ขณะที่ภาคใต้ค่ะยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องคลื่นสูง
ฝั่งอันดามันคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
งดกิจกรรมทางทะเลชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง

ส่วนกรุงเทพมหานครคาดการณ์กันล่วงหน้านะคะ
ถึงวันที่สองตุลาคมยังคงมีฝนหนัก
ส่วนอุณหภูมิไม่ร้อนมาก ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ
หลังจากนี้ไปนะคะคุณผู้ชมยังคงจะต้องเจอฝนอีกระลอกหนึ่ง
ก่อนที่จะสิ้นสุดฤดูกาลของฤดูฝน
คาดว่าปลายเดือนตุลาคมจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ